แรกระทึกแล้วก็ตื่นเต้นเพราะว่าที่จังหวัดระยองครับ
ปตันเรือสปีดโบ๊ทนะฮะสตาร์ทเครื่องอยู่

รถกู้ภัยมาถึงนะครับควันขโมงแล้ว
คือสตาร์ทเครื่องเสร็จปั๊บเนี่ยจู่
ในรายงานข่าวบอกว่าไฟมันช็อตครับคุณผู้ชมคุณวราพร
ไฟช็อต ปั๊บไฟลุกแบบนี้เลย นะฮะ และ โอ้โ หค่ะ

กัปตันโดนไฟคลอกเหมือนกันบางส่วน
แล้วท่านกระโดดขึ้นมาบนฝั่งได้
สติยังดีรอดหวุดหวิดฮะแต่ดูมีแผลตามร่างกาย
นี่เป็นจังหวะที่เจ้าหน้าที่ฉีดน้ำไปบนนะครับเรือ
เป็นเรือสปีดโบสต์รับส่งนักท่องเที่ยว
บริเวณท่าเรือโชคกฤษดาเส้นทางบ้านเพเกาะเสม็ดฮะ

ตะบนเพอำเภอเมืองจังหวัดระยองครับ

เจ้าหน้าที่ใช้เวลาเกินครึ่งชั่วโมงครับ
นาทีได้ไฟกว่าจะสงบนะฮะ
แต่ตัวเรือด้านในหมดครับเรียบร้อยหมด

ผู้ที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยเล่านาทีระทึกบอกว่า

เขาอายุสี่สิบสองปีเป็นกัปตันเรือ

ไฟมันช็อตแล้วระเบิดสองครั้งตู้มตู้ม
จากนั้นนะครับไฟลุกท่วมทั้งลำ
แล้วก็คลอกร่างของกัปตันด้วยนะครับ
แต่ก็กระโดดขึ้นมานี่นี่ดูสภาพหน่อย

ค่ะโอ้ยปวดแสบปวดร้อนปวดแสบปวดร้อน

เยอะนะครับเนี่ยนี่ต้องระวังนะฮะแผลติดเชื้อง่ายมากนะครับ
แล้วก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาลระยองครับ

แต่แน่นอนต้องพักรักษาบัตรแผลที่ถูกไฟคลอกอีกสักระยะแหละ

ตำรวจตรวจสอบหลักฐานแล้วก็พยานในที่เกิดเหตุนะครับ
สันนิษฐานว่า ระบบไฟบนเรือช็อตแน่
จนเกิดประกายไฟนำไปสู่การระเบิด
แล้วก็ไปเจอกับไอ้น้ำมันเชื้อเพลิงบนเรือด้วย
คราวนี้ก็ไหม้เลยนะครับ
ยังไงก็ตามเดี๋ยวจะตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง
แล้วก็สรุปหาสาเหตุอย่างเป็นทางการต่อไปนะครับ
ความเสียหายนะครับไม่ต่ำกว่าห้าแสนบาทครับ

สตินี่เอาชีวิตรอดมาได้ นะคะครับ